คุณผู้ชมกำลังคิดกันอยู่หรือเปล่าว่าเอ๊ะวาเลนไทยนี้จะซื้ออะไรจะมอบอะไร
เป็นของขวัญวันพิเศษให้กับคนที่คุณรักกันบ้าง
ถ้ายังคิดไม่ออกนะที่ฉันจะแนะนำ
ไปหาขนมหวานดีกว่าคุณผู้ชม
เติมเต็มทั้งความรักเติมเต็มทั้งความสุข

ขนมที่ว่านี้นะคะมันก็คือขนมอารัวกุราบ
มันมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อย
แล้วก็หน้าตาน่ารักน่ารับประทานมากเลย
ไปดูกันดีกว่าว่าจะถูกใจคุณผู้ชมไหมค่ะ

อยู่ที่พิศนุโลกบ้านคุณชนะ
นี่คุณคะร้านนี้เขามีไอเดียเก๋มากนะคะ
โดยการนำขนมไทยโบราณอย่างอารัว
มาทำเป็นอารัวดอกกุหลาบ
สีสวยหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ใช้เป็นสื่อรักเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความโรแมนติก
ให้ลูกค้าได้ซื้อไปมอบให้กับเพื่อนสนิท
คนที่ชื่นชอบคนที่แอบไม้ปองอยู่

ซื้อเป็นทางเลือกแทนดอกกุหลาบ
ช็อกโกแลตที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน
ดูแบบนี้แล้วเป็นยังไงคะคุณชนะคุณใบตองคุณผู้ชม

สีก็สวยหน้าตาก็ดีนะ
แม่ไอเดียนี้เป็นยังไงเราก็เลยไปคุยกับ
คุณผ่องพดาจำปาทองเจ้าของร้านค่ะ

ที่ร้านเนี่ยขายแต่เบเกอรี่เพียงอย่างเดียว
ประกอบกับว่าช่วงหนึ่งเนี่ยที่เขามีกระแสเรื่องไขมันทราน
ไขมันทานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเบเกอรี่ใช่ไหมคะ
ผ่องพดาก็เลยหันมาเปลี่ยนเมนู
มาทำเป็นขนมไทยปลอดไขมันทราน
เป็นไงเอาใจคุณผู้บริโภคแล้วก็คนที่ดูแลสุขภาพ

จากนั้นก็เลยคิดวิธีปรับทำยังไงนะ
ให้ขนมไทยเนี่ยมันดูน่าสนใจมันดูน่าทานมากขึ้น
ก็เลยเอาเทศกาลต่างนี่แหละค่ะมาผนวกเข้าไป
กลายเป็นขนมในแต่ละเทศกาล
นี่รูปร่างหน้าตาออกมาสวยงามน่ารับประทานมาก
ส่วนรสชาติเนี่ยการันตีเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน
ไปฟังเจ้าของร้านยืนยันกันค่ะ
คู่กับชากาแฟได้อย่างแบบไม่หวานจนเกินไป
นี่เลยเป็นสิ่งที่ถูกใจมากเพราะว่าหลายคนที่อาจจะไม่
ชอบขนมหวานเพราะมันหวานเกินไป

ไม่หวานเกินไปทานคู่กับชากาแฟกันไป

ใครเห็นแบบนี้แล้วนะคะอยากจะซื้อขนมอารัวกุหลาบ
ใช้เป็นสื่อแทนความรักในช่วงวันวาเลนไทย

ที่จังหวัดพิษนุโลกนะคะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ
ขึ้นเบอร์โทรให้คุณผู้ชมด้วยนะ

ว่ากันมาร้านนี้เขาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
บางทีเราลืมนึกไปนะว่าขนมไทย
ก็เป็นของขวัญวันวาเลนไทยได้เหมือนกัน

หรือจะเป็นทองหยิบทองหยอดที่เขา
ดีไซน์มันเป็นรูปลักษณ์ของรูปหัวใจ
เป็นสื่อบอกรักแทนใจ
เป็นไอเดียเก๋ของร้านขายของต่างว่า
เขาจะมีวิธีการทำมาในช่วงต้อนรับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทยแบบนี้ยังไงบ้างค่ะ